คุณผู้ชมข่าวต่อไปต้องบอกว่าเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
หรือว่ามีใครพกอะไรไว้ไหม
เวลาแบบว่าเดินทางป้องกันอุบัติเหตุต่างทั้งหมดทั้งมวล
อย่างที่เชอรี่บอกไปทุกคนก็จะมีเครื่องรางของขลัง
คือต้องบอกว่าพกไว้ด้วยแล้วก็เชื่อสุดศรัทธาสุด
นั่นก็คือหลวงปู่ทวด
คุณผู้ชมพี่สนเล่าให้ฟังขนลุกสู้เลยนะคะ

คือรอดตายจากหลวงปู่ทั่ว

คุณผู้ชมพี่สนเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ

พี่แกก็กำลังขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยแหละค่ะ

ซึ่งมันก็แบบไฟเหลืองไฟแดงอะนะคะคุณผู้ชม

เอ้ารถสิบล้ออยู่ด้านหลังค่ะ

เข้าใจฟิลไหมเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์อยู่ต่างจังหวัด
มันจะมีไฟสาดมาแล้วความสลึมสลือ
พี่สนแกก็ยอมรับว่าแกก็ดื่มมานิดนึง
ปรากฏว่ารถแบบว่าสิบล้อเสยเข้าที่ท้ายรถมอเตอร์ไซค

คุณผู้ชมดูภาพตามที่เห็นหน้าจอเนี่ย

ใช่มันลอยลงไปแล้วก็ตกลงมาค่ะ

ย้ำนะคะว่ารอดมาได้
นี่แล้วปังแกใส่ทุกครั้งทุกที่

หลวงปู่ทวดเนี่ยมีพุทธคุณช่วยผู้ที่บูชา
แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ

เล่าวินาทีเฉียดตายกันหน่อยค่ะ

ใครก็รู้ว่ามันมันเป็นสี่แยกที่

ผมก็ กระเด็นขึ้นข้างบน

ใช่แล้วหล่นลงมาดีว่ามีหมวกกันน็อก

อ่า อย่างคนภาค ใต้ส่วนใหญ่นะ อืมนะคะความ เชื่อ

จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานี

เพราะว่ามีโอกาสได้ไปตามพี่เป๊กสัญชัย
ตอนนั้นที่เขามีกิจกรรมปั่นจักรยานที่นู่นอะ ค่ะ

ใดก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีสติ

ใช่ก็ส่วนเราส่วนหนึ่งด้วยตัวเรา